ดิฉันถูกเสนอกล้วยให้ไม่เลือก
จุดจุดจุด เออเออดิฉันที่คุณพูดถึงนี่เป็นใครคะ
ว่าโดนเสนอกล้วยเสนอเงิน
ให้ไม่โหวตเลือกใครบางคน
เป็นนายกรัฐมนตรีคุณผู้ชม
เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนทางการเมือง
เพิ่งจะเกิดขึ้นหมาดนี้เลยนะฮะ
เป็นข้อความจากกลุ่มไลน์สวที่เขียนตัดเพาะถึงสวด้วยกันเอง
ระบุว่าถูกเสนอกล้วยเสนอตำแหน่งหลังจบสว.
เพื่อไม่ให้เลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพักก้าวไกล

บอกว่าดิฉันถูกเสนอกล้วยให้ไม่เลือก
เสนอตำแหน่งหลังจากจบสวไปแล้ว
เรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นกับดิฉันเอง
ฉันถูกด้อยค่าถูกดูหมินเหยียดหยามถูกละเมิดสิทธิ

ถูกกระทำจากสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีด้วยกัน

สวเราเป็นอะไรกันมากมายขนาดนี้
หรือเราอายุกันมากแล้ว
ไม่นานก็จะตายจากกันแล้วนะครับ

ดิฉันขอเรียกร้องความเป็นสุภาพบรุษและสุภาพสตรี
จากเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาชุดนี้ทุกท่านนะคะ

ในเวลาต่อมาข้อความแชทไลน์ดังกล่าว
ได้รับการยืนยันจากสมาชิกวุฒิสภาคนหนึ่ง

คุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องเฉาเรื่องร้อนนะฮะ

แต่เป็นฝั่งที่เสนอกล้วยให้สว

โดยมีข้อความระบุว่าสวแฮชแท็กไม่ขายชาติ
ได้รับคำแจ้งเตือนจากสสผู้รักชาติในสภานะครับ
ว่ามีขบวนการพยายามจะแจกกล้วยจริง
เบาะแสว่าเป็นอดีตนักการเมืองใหญ่ระดับสองรัฐมนตรีสอเสือ
อาสาขนกล้วยออกจากเซฟแม่และรถไฟฟ้าเตรียมแจกกล้วย
คุณผู้ชมสูตรในการแจกกล้วยแบบนี้
สูตรหัวละมัดจำเจ็ดจบงานอีกสิบห้า
แต่เท่าที่ทราบอมกันเองไปอีกแล้ว
คือขนมา สามสิบ แต่ สามสิบ หน่วยเป็นยังไงนะ
แต่จ่ายจริงจะยี่สิบสองหักหัวคิวตามเคยไปแปด
แต่งานนี้ก็ยืนยันรถหมูคว่ำแน่เสียกล้วยฟรีแน่
เพราะตัวจ่ายถูกควบคุมไว้หมดแล้ว
รอดักจับตัวการใหญ่แฮชแท็กปปงรู้หรือยัง
แท็กสอบสวนกลางรู้หรือยัง
อันนี้คุณสมชายโพสต์ออกมานะฮะในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับแชทไลน์หลุดนะครับ
ใช่ค่ะโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะทีนี้เนี่ยคุณสมชายยังพูดถึงแชทหลุดของสวว่า
ทุกอย่างมันเป็นเอกสิทธิ์หน้าที่ของวุฒิสภาอยู่บนฐานของการดูแลภาพรวมผลประโยชน์ของชาติ
ซึ่งเป็นสถาบันหลักส่วนทิศทางในการโหวตเลือกนายกเนี่ยของสว.
ก็เชื่อมั่นในเสียงของสวว่าถึงวันและเวลาที่ต้องตัดสินใจ
ก็จะตัดสินใจกันบนพื้นฐานที่จะพิจารณาให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดค่ะ
แชทหลุดนี้เราต้องไปถามใครไปถามประธานวุฒิสภา
ใช่ค่ะก็คือท่านพรเพชรวิชิตชลชัยนะคะท่านก็พูดถึง
ท่านบอกว่ายังไม่รู้นะยังไม่ทราบว่าเป็นแชทอะไร
แล้วมาจากไหนทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เอาให้ท่านดูเลย
เอาให้ท่านดูท่านก็บอกว่ายังไม่เห็น
ผู้สื่อข่าวเลยถามว่ากรณีแบบนี้เดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนไหม
ท่านบอกไว้นะคะว่าถ้ามีหลักฐานก็สอบสวนได้
แต่เบื้องต้นยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเรื่องนี้ค่ะ

การดูแลภาพรวมของผลประโยชน์ประเทศชาตินะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็คืออาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบู
สมาชิกวุฒิสภาปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องแชทหลุดแจกกล้วย
คุณผู้ชมส่วนเมื่อกี้เห็นแว๊บคุณอนุทินชาญวิรากูล

บอกว่าผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้

ครับพักมีเจตนารมณ์ชัดเจนแล้วว่าจะดำเนินการทางการเมืองอย่างไร

ไม่ควรมีการซื้อเสียงกันเกิดขึ้น

เมื่อถามว่าวันพรุ่งนี้ สิบสาม กรกฎาคม

ตอนนี้คือมีคนพูดถึงเรื่องของการงดออกเสียงการฟรีโหวตอะไรต่างนานามากมายนะครับ
แต่ทีนี้ภูมิใจไทยเขามองว่ายังไงเขามีมติยังไงฟังคุณอนุทินฮะ
ผมยังไม่ทราบ รายละเอียดแล้วก็ มันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคภูมิใจไทย
พรรคภูมิใจไทย มีเจตนารมณ์แล้วก็มีแนวทาง
เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเราจะ ดำเนินการทางการเมืองอย่างไรบ้างนะครับ
ไม่ควรจะใช้คำว่าหมดยุคหมดสมัยมันไม่ควรเกิดขึ้น
ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะครับ อ่านี่แหละแชทไลน์แจกกล้วยและหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่ทางการเมืองวันนี้